ที่จังหวัดพังงาเขาบอกว่าเจอกับงูโอ้โหตัวยาวเฟ้ยเลยครับ
พากันไปที่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมครับ
ที่บ้านเลขที่ ห้าทับสามสิบเจ็ด หมู่ สอง ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา

ไปเจอนี่เป็นไงตกใจอาการยังตกใจเลยอะครับ
แล้วก็ที่พาเราไปนะก็คือเจ้าหน้าที่พิทักษ์งูภาคใต้นะ
เขาเล่าว่าตัวเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่นั่น
พบงูขนาดใหญ่คุณดูเอาแล้วกันใหญ่ขนาดไหนอะ
พอได้รับแจ้งก็รีบไปเลยแล้วดูการจับของเขานี่
ต้องชำนาญนะครับ ต้องชำนาญนะครับไม่งั้นจับแบบนี้ไม่ได้
คนนี้คือคุณธนพลบุตรมีเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์งูภาคใต้
เขามีความรู้เรื่องของอสรพิษเขาจึงสามารถจับแบบนี้ได้
แล้วถามว่าไอ้งูใหญ่ยาวตัวนี้มันยาวสักเท่าไหร่
คือเขาวัดได้นะสามเมตรยี่สิบแต่ถ้าดูจากสายตาเอาจริงนะ
คือดูแวบแรกผมว่าน่าจะมีสี่เมตร มันยาวมากจริงครับ ใช่
เอาเป็นว่าใครเห็นลักษณะอะไรแบบนี้นะเอาง่ายเจองูไม่ว่าเล็กหรือใหญ่
โทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับหรือว่าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ
ให้เขามาจับไปมันอันตรายจริง
มันมาซุกซ่อนอยู่ตรงไหนในบ้านเราอาจจะไม่รู้ใช่ไหมคุณ